รับประทานถูกอกถูกใจ

เอายายาอมมะขามป้อมไหมคะ มีค่ะ ค่ะ มีไหมคะ อาปาเช่ คุณอมอะไรไว้ ทำไมเป็นอย่างนั้น ร้องเพลง ไปกินแตงโมดีกว่าจะได้ชุ่มคอขึ้นนะนะครับเขาบอกว่า

เตรียมสแกนเลยค่ะ นี่ครับเกษตรกรผู้ปลูกแตงโมช่วยกันลงแรงนะครับ
เก็บผลผลิตส่งไปยังจุดรวมสินค้าของหมู่บ้านทุ่งอ่าวหมู่สามตำบลศรีวิชัยอำเภอพุพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี

นี่เห็นไหมเพื่ออะไรเพื่อเป็นการระบุว่าแตงโมมาจากสวนของใคร
ได้ผ่านการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศรีวิชัยเป็นที่เรียบร้อย
แสดงว่าปลอดสารพิษทานได้

ถูกต้องเรียกได้ว่าเป็นของดีมีคุณภาพนะครับ

อันล่ะฮะประโยคนี้คุ้นเนอะ
เป็นเพื่อนกับทางไทยรัฐทีวีของเรานี่แบบนี้ทำให้ดูกันเลยทีเดียว
แล้วพอสแกนไปปุ๊บก็จะขึ้นบอกเลยว่านี่ใครเป็นเจ้าของสวนแตงโม
ขึ้นรูปเจ้าของสวนแล้วก็มีสัญลักษณ์ว่าผ่านการตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อย
ดีต่อสุขภาพ อร่อยด้วยเห็นไหมดูดิ บอกให้
น้องเขากินให้ดู กินจนฟันล่วงเลยลูก
ดีค่ะ เป็นการประชาสัมพันธ์หมู่บ้านไปในตัว แล้วก็เป็นการรับประกันว่าแตงโมของเราปลอดสารพิษ
คือแตงที่มีสติกเกอร์เนี่ยคือยืนยันได้เลยว่าเป็นแตงมาจากทุ่งอ่าวจริงๆค่ะ เอาละครับ
สำหรับพื้นที่ตำบลทุ่งอ่าวนะครับก็มีเกษตรกรผู้ปลูกแตงโมเนี่ยจำนวน ห้าสิบสอง รายนะครับ
แล้วก็เริ่มเก็บผลผลิตปีละครั้งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปโอ้ก็ช่วงนี้นี่แหละครับออกมากันเยอะเลยทีเดียว
ถือว่าเป็นหนึ่งแบบอย่างของเกษตรกรเข้มแข็งแล้วก็รวมกลุ่มกันเป็นเกษตรกรแปลงใหญ่นะ
ที่ช่วยกันปลูกกันแล้วก็ช่วยกันเก็บด้วยและที่สำคัญช่วยกันการันตีสินค้าสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับครอบครัว
อืมเป็นไงแล้ว
ทั้งเมลอนทั้งแตงโมโอ้โหแสบคอไปหมดแล้วคุณทำไมต้องแสบคอ
มันหวานแสบคอหรือยังไง ใช่ไงก็มันฉ่ำมันหวาน
ช่วงนี้เห็นไหมว่าผลผลิตผลไม้ของประเทศไทยของเราเนี่ย
มีชื่อเสียงโด่งดังนะจ๊ะไม่ธรรมดานะ